เนี่ยน้องหมาติดอะ
ไม่ต้องร้องลูกกลับมาช่วยแล้วตัวเล็ก ช่วย

ไหม หนูไม่กัดนะ หนูไม่กัดทำไมอะ จะช่

ตัวมาถือตัวมาถือกล้องเดี๋ยวแม่จะ

ตัวเล็ก โอ้ย

ไปแล้วตนแล้ว ไอ้อ้วน เออรอดตายแล้ว
ด้วย เพื่อน ด้วย โอ้ ว้ายดีนะเราเจอไม่เจอตาย อ่ามัน
มันเป็นช่วงวันหยุดอะค่ะก็ปกติครอบครัวก็จะพากันไปแคมปิ้งกางเต็นท์อย่างเงี้ยตกปลาค่ะ
แล้วทีนี้ระหว่างระหว่างเดินทางกลับบ้านเนี่ยก็ปกติก็คือชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว
ก็คือหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปวิวธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างทาง
พอดีมันก็กล้องมันก็แพนไปเหลือบไปเห็นน้องเขาก็ร้องก็เลยรีบบอกแฟนว่าให้ให้จอดรถลงไปช่วยกัน
น้องน่าจะติดอยู่สักพักหนึ่งแล้วแล้วเพราะเพราะดูเหมือนแบบหมดแรงแล้วอะค่ะวันนั้น
ไกลจากตรงจุดที่น้องติดอะมันจะมีหมู่บ้าน มีหมู่บ้านอยู่ประมาณสี่ห้าหลังค่ะ
แล้วก็จะมีมีมีมีหมาตัวอื่นด้วยก็คิดว่าน่าจะเป็นหมาที่ว่ามีเจ้าของนะคะ
แล้วก็เป็นตรงนั้นเขาเรียกว่าเขื่อนแม่ประจันนะคะอยู่จังหวัดเพชรบุรีใช่ไหมคะ
ตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนแบบอ่าวันหยุดหรือว่าอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะมีคนไปกางเต็นท์ตกปลาค่ะ
แต่ว่าณตอนที่ว่าเห็นน้องเนี่ยไม่มีคนอยู่นะตรงนั้นไม่มีค่ะ
ตอนที่ไปกางเต็นท์เนี่ยมันจะมีสุนัขอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่กว่าน้องเป็นสีเดียวกัน
คาดว่าน่าจะเป็นพ่อเนาะพ่อน้องหมาตัวเนี้ย เราก็คือแบ่งอาหารที่ว่าเราทำอาหารกินกันอะไรเงี้ย
คือแบ่งให้เขากินไปแล้วก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นลูกหมา
ตัวนั้นน่าจะเป็นลูกของตัวใหญ่ตัวนี้แน่เลยก็เลยถามจอดถามชาวบ้านนะคะ
เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นหมาในของเจ้าของน่าจะอยู่บริเวณใกล้เคียงตรงนี้ค่ะ
ก็เลยแจ้งเขาว่าให้ให้ช่วยอ่าจัดการ จัดการเรื่องตะข่ายอะค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการใช้งานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ให้จัดการลื้อออกให้หน่อย
เพราะว่ามันเดี๋ยวตัวอื่นหรือว่าน้องเขาก็นั่นแหละจะวนกลับไปติดซ้ำ
ใช่ก็ได้มีการแจ้งแจ้งทางคนในชุมชนไปแล้วค่ะ จริงๆแล้วจ
จริงๆแล้วในในมุมมองของเปิ้ลนะคะ ก็คิดว่าอ่าถามว่าปล่อยปล่อยสัตว์เลี้ยงออกมาแบบนี้ได้ไหมจ
จริงแล้วคือถ้าถ้าเกิดปล่อยเนี่ยก็ควรอาจจะต้องดูแลนิดนึง
แต่ว่าก็อยากจะฝากฝากเรื่องแบบอุปกรณ์หรืออะไรต่างๆที่ที่มันที่เขาไม่ไม่ได้ใช้งานแล้วแล้วปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้น
ก็อยากให้มีระบบการจัดการที่ดีอะค่ะกว่านี้ในชุมชนนะคะ ช่วยกันดูแลค่ะ